เหตุการณ์ที่มีนักโทษคดียาเสพติดนั้นหลบหนีการจับกลุ่ม
ขณะที่นำตัวขึ้นไปที่ศาลนะครับที่ลำปางล่าสุดนั้นจับได้ครบทุกคนแล้วนะครับ
ช่วงสักเก้าโมงของเมื่อวานนะฮะเกิดเหตุการณ์ผู้ต้องโทษเป็นชายสามรายหลบหนี
ขณะที่ถูกนำตัวส่งขึ้นศาลจังหวัดลำปางครับ
มีผู้ต้องโทษสามรายวิ่งหลบหนีออกไปจากหลังศาล
ก่อนตามจับกลุ่มได้สองราย
หลบหนีไปพร้อมกับชุดนักโทษเลย

ต่อมาตำรวจภาคห้าได้ขึ้นบินลาดตระเวนบนแนวสรรเขาดอยพระบาท
พร้อมกับภาคพื้นดินตำรวจนปภ.
สุนัขดมกลิ่นแล้วก็ลุยเดินค้นหาในป่า
ช่วงสักเที่ยงครึ่งเมื่อวานก็มีคนแจ้งว่า
พบบุคคลต้องสงสัยสวมเสื้อนักโทษสีน้ำตาล
แล้วก็มีเสื้อแขนยาวคลุมด้านนอก
แล้วก็มีโซ่ตรวนติดอยู่ที่ขาด้วยนะเนี่ยครับ
หมอบอยู่ในร่องน้ำใต้ต้นลำไยที่วัดม่อนพระยาแช่นะครับ
ห่างจากศาลประมาณสักเจ็ดกิโลก็ตามไปจับกลุ่มได้
อันนี้ก็คือสภาพที่ไปเจอนะครับ
วิรพลก็ให้การบอกว่าไม่อยากติดคุกแล้ว
ก็เลยวางแผนกับเพื่อนพากันหลบหนี
แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง
ระหว่างที่หลบหนีก็ไปเจอชาวบ้าน
ก็เลยไปขโมยเสื้อผ้าเข้ามาสวมทับใส่
ไม่เห็นชุดนักโทษแบบนี้นะครับ
บางส่วนก็เอาไปพันโซ่ตรวนที่ขา

แทนรองเท้าเพื่อสะดวกในการเดินป่าด้วย

สุดท้ายก็ถูกตามจับกลุ่มเอาไว้ได้

ผู้กำกับโรงพักเมืองลำปางก็บอกว่า

ก็เป็นความร่วมมือกันทั้งสามฝ่ายแล้วครับ
มีสารเรือนจันทร์แล้วก็ตำรวจนะฮะ
จึงไม่ได้ขอเปิดเผยรายละเอียด

ผู้ต้องโทษไปที่ศาลลำปางต่อไป